ปฐุมธานีค่ะมีสามีภรรยาคู่นึงทะเลาะกันนะคะ
ผู้ชายน้อยใจที่ภรรยาเนี่ยหอบเสื้อผ้าหนีไปอยู่ที่อื่นตัดสินใจผูกคอตาย
แต่ทีนี้ต้องดูประเด็นก่อนว่าการที่ภรรยาเนี่ยหอบเสื้อผ้าหนีไปอยู่ที่อื่นเป็นเพราะอะไร
เพราะฝ่ายชายชอบไปมีผู้หญิงคนอื่นจนผู้หญิงเขาไม่ทนนะคะ
ตำรวจสภคลองหลวงพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะไปตรวจสอบเหตุผู้เสียชีวิตที่หอพักในซอยเทพกุญชร สามสิบ
พบศพนายใหญ่ทิ้งโคตรวัยยี่สิบสองปีค่ะเสียชีวิตอยู่ในห้องพักชั้นสองนะคะ
โดยใช้เชือกไนลอนผูกคอตัวเองกับช่องลมในห้องน้ำ
เบื้องต้นแพทย์ระบุว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงค่ะ
สอบถามนางสาววรารัฐสิงกุลภรรยาของผู้ตายบอกว่าทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเพราะว่าสามีชอบไปมีผู้หญิงคนอื่นทะเลาะกันเรื่องนี้บ่อยมาก
ทุกครั้งเธอก็จะหอบเสื้อผ้าหนีไปอยู่ที่อื่นและสามีก็จะตามง้อ
สุดท้ายก็ใจอ่อนกลับมาอยู่ด้วยครั้งล่าสุดนี่ก็เหมือนกันค่ะ
เมษายนเธอจับได้ว่าสามีนอกใจ เธอก็เลยทะเลาะกัน
กระทั่งหกโมงเช้าวันที่แปดเมษายนสามีไปทำงาน
โมงเธอขนเสื้อผ้าออกจากบ้านแล้วก็ทิ้งจดหมายเอาไว้เนี่ยบนเตียง
บอกว่าจะไม่อยู่ด้วยแล้วนะจะไปอยู่ที่อื่นครับ
โมงครึ่งสามีกลับมาถึงบ้านเห็นข้อความก็ส่งข้อความไปบอกว่า
ถ้าไม่กลับมาจะฆ่าตัวตายมารอรับศพได้เลย
โมงเย็นสามีส่งรูปเชือกไนลอนที่ผูกกับช่องลมเอาไว้ให้เธอ
แล้วบอกในเฟซบุ๊กแล้วบอกว่าขอโทษนะฝากดูแลลูกด้วย
ตกใจมากบอกให้คนดูแลหอไปเปิดห้อง
ก็ไม่ทันการแล้วนะคะสามีเสียชีวิตไปแล้วค่ะ